สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ เออ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ
งานการไม่ทำ กำลังดูอันนี้อยู่เฮอริเคนตกลงเรียกไต้ฝุ่นหรือ
ฝั่งเราเรียกไต้ฝุ่นอยู่เอเชียเนี่ยเรียกไต้ฝุ่นแต่พอไปที่อเมริกาทางฝั่ง
แอตแลนติกเขาเรียกเฮอริเคน เหมือนกันพายุขนาดใหญ่ แต่เหมือนกันไหม เพราะมีทาง
มีหลายคนก็บอกว่าอะไรนะมีแฟนเพจเขาส่งมาบอกว่า เหมือนเราพูดสับกัน
พูดสลับกันอะไรอย่างนี้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่บ้านเราจะเรียกว่าเฮอริเคนอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่บ้านเราไม่เรียกอยู่แล้ว เรียกไต้ฝุ่น แต่เราแต่เราเรียก
บ้านเราไม่เคยเรียก บ้านเราไม่เคยเรียกเฮอริเคน บ้านเราไม่เคยเรียกเกิดบนบกเรียกว่าทอร์นาโด ถูกไหม เออไม่รู้อะ
ทอนาโดมันทะลุงวงช้างไม่ใช่เหรอ?
เอามีมีใครรู้ก็ส่งเข้ามาบอกหน่อยแล้วกัน จริงๆเขาเรียกอะไรกันบ้างนะ ส่งไลน์ก็มาหาเราได้เลยนะครับ
ตกลงว่าเฮอริเคนกับทอนาโดเหมือนกันไหม
ยังไงก็ว่ากันมานะครับแต่ที่แน่นะฮะตอนนี้นะฮะ
สาวลวงแต่งตอนนี้จนมุมแล้วนะครับ
คือตอนนี้ถูกแฉด้วยมีลูกสองคนด้วยนะครับ
ทางกองปราบจริงป่ะน้องน้ำมนต์ไงน้ำมนต์สาวตุ๋นวิวานะฮะแถลงข่าวเจ้าตัวสีหน้าสลด
ตอนนี้กองปราบฮิ้วเรียบร้อยแล้วนะฮะระบุชัดนะครับ
บอกไม่ได้เจตนาจะหลอกลวงเอาทรัพย์สิน
บอกว่าตัวเองแต่งงานนะแค่เจ็ดคนในสิบสี่คนจริง

จากกรณีนะฮะนางสาวจริยาพรบัวใหญ่หรือว่าน้ำมนต์นะได้มีการหลอกลวงชายหนุ่มแต่งงานนะฮะ
ก่อนเชิดเงินสินสอดจนกลายเป็นข่าวดังนะครับ
โดยเจ้าตัวให้การยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงผู้ชายให้ แต่งงานด้วยนั้น จ้ะ
ความคืบหน้านะฮะก็เมื่อช่วงประมาณสักสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานะครับ
ที่กองบังคับการปราบปรามถนนมหลโยธิน
เจ้าที่ตำรวจแถลงข่าวการจับกลุ่มตัวนะฮะของน้ำมนต์เนี่ย
หญิงสาวที่หลอกชายหนุ่ม สิบสาม ราย
พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์สามี

สามารถควบคุมตัวได้ที่นะฮะอำเภอสัมพันธ์จังหวัดนครปฐม
พร้อมกับของกลางนะครับเป็นรถยนต์สองคัน

หนึ่งนี่นะฮะพันธุรกิจเอกธงชัยอยู่เกษมเนี่ย
ก็ได้มีการเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพฤติการแล้ว
ผู้ต้องหานะครับพบว่าได้เริ่มก่อเหตุหลอกลวงผู้ชาย

แล้วก็ใช้ถ้อยคำหวานเนี่ยนะฮะหวานล้อม
ด้วยคำหวานจนกระทั่งฝ่ายชายหลงรักแล้วก็ยอมแต่งงานด้วย
บางรายนะฮะใช้กลอุบายอ้างว่าตัวเองท้อง
ฝ่ายชายก็เลยยอมตกลงที่จะแต่งงานด้วย

แต่ทุกรายนะฮะนางสาวจิราพรหรือน้ำมนต์
ชักชวนฝ่ายชายทุกคนร่วมลงทุนกิจการสวนผลไม้
โดยผู้เสียหายบางรายก็ยอมรับว่าหวังผลทางธุรกิจจริง

น้ำมนต์เนี่ยนะครับก็ค่อยตีตัวออกห่าง
แล้วก็เชิดเงินสินสอดหลบหนีไปเลย
จากการสอบปากคำของน้ำมนต์ให้การรับสารภาพ
บอกว่าตัวเองทำอาชีพขายผลไม้จริง มีการพบกับผู้เสียหายหลายต่อหลายคนนะครับ โดยยอมรับนะครับว่ามีการแต่งงานกับผู้ชายเพียง
เนื่องจากทุกคนทุกขาเนี่ยมีความรักให้กันจริง

ส่วนรายอื่นเป็นเพียงคดีช่อกงทรัพย์เท่านั้น

และที่บอกว่ารักผู้ชายที่แต่งงานด้วยทุกคน
มีการคบซ้อมกันเพื่อหลอกแต่งงานกับคนอื่นหรือไม่

น้ำมนต์มีสีหน้าแดงคล้ายจะร้องไห้

ที่มาหวังทรัพย์สินของหนู

ส่วนตนก็เลยมีคดีความในข้อหาช่อกงผลไม้
ที่อำเภอท่าใหม่จันทบุรีที่เกิดขึ้นจากน้ำมนต์เหมือนกันด้วย

ส่วนผู้เสียหายก็บอกตอนนี้ไม่ได้รักแล้วมีแต่แค้นอย่างเดียว

ที่เขาไปสามารถจะเอาสินสอดไปได้
คือคือเรื่องนี้นะเท่าที่ผมฟังฟังมาแล้วเคยสัมภาษณ์เหยื่อคนหนึ่ง

เป็นดร เออเป็นดร.
ดูไหมงงไหมวันนั้น
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ถูกหลอกเขาให้โดยเสน่หา
เขาบอกเขาไม่ถูกหรอกแต่ว่าเขาให้โดยเสน่หาเอง
เขาไม่ยอมเป็นผู้เสียหายเขาอะไรอย่างนี้
ก็ทำไมก็เขาถือว่าเขามีอะไรกันแล้วเขาก็เลยให้เงินไป
ส่วนไอ้คนที่ไปแต่งงานด้วยเนี่ยแล้วก็ผู้หญิงเข้าไป

แต่เรื่องนี้ผมก็ได้มีการไปสอบถามคนอื่นที่รู้ข้อกฎหมาย

ผิดสิ พี่ ผิดพี่เพราะว่า สัญญาจะแต่งงานแล้วหายไป
ร้ายกว่าใจเริงก็คือน้ำมนต์

คือการที่คนเราจะแต่งงานกันเนี่ยมันต้องรักกันทั้งคู่ถูกไหมฮะ ถูก
การที่จะไปตกลงแต่งงานกันเนี่ยก็คือว่า
พร้อมผมก็รักพี่เหมียวพี่เหมียวรักผมแต่งงานกันไป

แต่พอแต่งเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นผมหอบเงินหนีไปเลย

แต่ไม่เป็นไรท่านคนนั้นคงไม่อยากเสียหน้า
ใช่แต่แต่ทางทางทนายที่เคยมาออก
คนนั้นผมว่าเขาก็ที่เคยคุยกับเขานะ

ทั้งหมดทั้งมวลเสียหายเท่าไหร่ครับพี่หนุ่มทั้งหมด
คนนั้นเหรอคนนั้นคนคนเดียวนะสองแสนห้า
มีคนหนึ่งมากสุดคือล้านสองแล้วก็ไล่มาเรื่อย
บางคนก็หลักหมื่นนะมีห้าหมื่นคนหนึ่งคือใช่
คือเจ็ดคนเนี่ยเสียตังค์หมดเลยแต่สิบสี่คนไม่รู้
แต่ถามแต่ถามหลาย ๆ คน ถามทุกๆ คนว่า รู้สึกยังไงทุกคนบอกอยากตบมาก เด็ด จริงๆ ทำ ไงเนี่ย อ้าว
แต่ว่า อันนึงคือไป เที่ยว มันจะ pattern จะเป็นอย่างนี้ ไปเที่ยวกันแล้วก็มีอะไรกันแล้วก็เออ แล้วเราไปหลงเขาได้ ไงอะ ไปหลงคารมเขา ได้ไง
แล้วก็จะบอกว่าผู้ชายต้องรับผิดชอบ ฉันว่าคนนี้ไม่ธรรมดา
ผู้ชายจะรับผิดชอบทุกคนเลย เห็นไหม ต้องมีเด็ด แน่นอน ใช่ป่ะ

มาดูอาวุธเรื่องนี้ค่ะนี่หน้าหนึ่งไทยรัฐเลยนะคะ
โจรบุกธนาคารกวาดไปสองแสนห้าแล้วก็
ขอให้พี่ชี้ให้ชัดนะฮะเดี๋ยวกล้องจะไปซูมข้างบนไม่ได้

คุณหนุ่มเดี๋ยว นี่นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ มีรูปด้วยมีรูปด้วย

อย่าแกว่งสิ นี่เอานี่นี่เอานี่เอา
เอาเอาเอา เอาข้างหลังดูข้างหลัง
กลัวจะไปจับภาพท่านนายกของสองประเทศ อ่า โถ่เอ้ย
คือเขาใจถึงด้วยไม่อำพลางใบหน้า
บุกเดียวชิงทรัพย์ธนาคารธนชาติสาขาบางโค
ท่านผู้ชมคะกวาดเงินสดไปเลย สองแสน
ใช้เวลาลงมือไม่ถึงนาที
และขาออกไปรอปภเปิดประตูให้ด้วย

เปิดให้แล้วเขาก็เข้ามาถึงก็ควักออกมา
ไม่อำพางใบหน้าไม่ได้มีอะไรที่บอกว่า
ปืนจ่อแล้วก็ส่งมาเขาก็เอาไปแต่ในเก๊ะ

งงคือไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ภายในเวลาไม่ถึงนาทีไม่ถึงหกสิบวินาทีคุณนะฮะ
พอได้รับแจ้งนะคะพันธุ์ตำรวจโทหัสดินนพวงนายุธยา
สวัสดิปกครองป้องกันสนวัดพญาไกรเจ้าของท้องที่นะฮะ
พอได้รับแจ้งเหตุก็เดินทางไปสอบสวนพร้อมด้วย
ท่านพลตำรวจโทสานิตมหา ถาวร นี่เปิดประตูไปเลย นี่นี่นี่เปิดประตูให้เรียบร้อยเลย
โอ้โหชิวมาก และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ก็ไปกันครบเลยนะคะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
ก็พบว่าคนร้ายเดินถือเป้เข้ามาหน้าธนาคาร
รอปภเปิดประตูให้คนร้ายล้วงปืนออกมาจากเป้
จี้พนักงานเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วหันเดินออกไปแบบ
ไม่ได้มีอะไรลุกลี้ลุกลนใดทั้งสิ้น
เจ็บป่วยตรงรปภเปิดประตูให้กลับด้วยเนี่ยสิ ส่วนทั้งเข้าทั้งกลับ
พอคิดว่าเป็นพนักงานส่งเอกสาร
เพราะว่าแต่งตัวเหมือนกันใส่แจ็คเก็ตแขนยาวสีดำเกง
ขายาวสีดำสะพายเป้สีดำ
เดินเข้ามาภายในทำทีเป็นลูกค้าใช้อาวุธปืนลูกโม่นะฮะ
ไม่รู้ของจริงไม่จริงนะเรื่องปืนจริงไม่จริง

คุณรปภนี่น่าเห็นใจนะอายุหกสิบสี่แล้ว

แต่ถ้ารู้ว่าชิงทรัพย์แล้วยังไงเราจะ วิ่งตาม
แต่ไม่ทันเออพอรู้ว่าพนักงาน จะทันได้ไงหกสิบสี่แล้ว

จากการตรวจสอบ ไม่รู้ฟันปลอมหลุดลงมาตรงนั้นหรือเปล่า
นี่หกสิบสี่บางคนยังไม่ใส่ จะบ้าเหรอ
ทะลึ่งแล้วเนี่ยทะลึ่ง
อย่าไปพูดอย่างนั้น เรือหกสิบสี่ยังเป๊กธนบัตรนะนะเป็น
ทั้งหมด สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
อาคารสาขานี้เคยถูกมาแล้วเคยมีเหตุมาแล้ว
แต่เอาไปได้แสนนึงปีห้าสาม
นี่คือสถานการณ์คือซ้ำรอยประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะฮะ
ตำรวจจับคนนั้นไปแล้วนะไอ้ที่เอาไปแสนนึง
ตอนนี้ท่านพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรท่านกล่าวว่า
คนร้ายแต่งกายแค่พนักงานอย่างนี้อาจจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้
ไม่รู้หรอกว่าอาชีพอะไรแล้วก็น่าจะไม่เป็นมืออาชีพ

มีอาชีพแล้วก็เข้ามาทำเพราะเหตุจำเป็น

รอปภบอกว่ารอพอเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ก็สืบสวนสอบสวนหาคนนั้นคนนี้
มีอะไรมั่งเพื่อจะได้เอาไปจับตัวคนร้าย
ฝ่ายสืบสวนสอนอวัดพญาไกรก็ตรวจสอบกล้อง

ก็ยังไม่ได้ใช่ไหมสรุปว่ายังจับไม่ได้ใช่ไหม

ก็ไม่ได้ใส่หมวกด้วยนะแต่ไม่พางใบหน้า
คือไม่รู้น่าจะรู้นะเพราะว่า

ไม่รู้อะน่าจะมีกล้องข้างหน้า

ว่าเขามีอะไรมั่งหลักฐานเออ
บอกหมดไม่ได้หรอกเพราะคนร้ายก็ดูทีวีเหมือนกัน

หรือใครที่เคยไปอยู่ในกรณีพี่เหมียวใช่ไหม

พี่ไปจ่ายค่าไฟคือตังค์ไม่ค่อยมีไปฝากอะไรเขาหรอก
แล้วพี่ไปจ่ายค่าไฟ
ไฟไปถึงก็อยู่ที่เสียงโหกเวกอยู่ข้างหลัง
ก็เป็นผู้ชายใส่หมวกใส่แว่นตาดำเข้ามา

มองไปเฮ้ยมาโวยวายอะไรวะ

ชิบหายเลย
ระเบิดเหรอ เฮ้ย ครับ

พี่ยังไม่ได้ไม่ได้หลบอะเห็นลูกโม่มันวิ่งอะฮึ่งนึกออกไหมเวลายิงอะลูกโม่มันจะ
คราวนี้แบบกูหลบลบเลยหลบเลยแล้วก็ นอนเลยใช่ไหม

ลูกระเบิดควันปลาแม่งกิ้งมาตรงพี่

เป็นท่อนสีเทาแล้วก็หัวจุกสีเหลือง

แล้วฉันก็ได้ยินแบบว่าเหงื่อพี่แม่งไหลไหลไหลไหล
เลือดมันจะโขเต็มเลย

เลือดไหลแบบโอ้โหแบบหยดอย่างนี้เลยเธอ

ตัวสูงพี่ยังจำได้ว่าตัวสูง
พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็มาเป็นพยานปากเอกหรือเปล่าพี่

ไม่นานนะนานยัง ปีสาม
นี่ก็บอกป้นธนาคารสมัยนี้รอดยากนะ
เออใช่เพราะมีกล้องเยอะไง อืมอืมอืมอืม
อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันบ้างเลยทีเดียวนะคะ
กรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะครับประสาน สามสิบสาม จังหวัดภาคเหนืออีสาน ตะวันออกใต้ ของ เราเนาะ

พี่ถุยใส่หน้าหนุ่มก็ได้ครับพี่

แล้วก็ดินถล่มด้วยนะคะในช่วงวันที่หกถึงวันที่สิบกันยายนนี้ค่ะ

ธิบดีกรมปกครองแล้วก็บรรเทาสาธารณภัย

จากการที่มีการติดตามสถานการณ์น้ำ
สภาวะอากาศแล้วก็ปัจจัยเสี่ยง

ร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยา
กรมชลประธานแล้วก็สถาบัน

พบว่าร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตอนบนประกอบกับมรสุมกับแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้น
ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นแล้วก็ฝนตกหนักบางพื้นที่
ในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ กันยายนค่ะ ถูกต้อง มาสองข้างเลย
ดังนั้นได้ประสาน สามสิบสาม จังหวัดในพื้นที่เสี่ยงแยกเป็นภาคเหนือ สิบสาม จังหวัด
ฟังให้ดีได้แก่แม่ห้องศรเชียงใหม่ลำปางลำพูนเชียงรายพะเยา
แพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรและก็พิษณุโลก
ส่วนตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ด จังหวัดค่ะ ก็ได้แก่เลย หนองบัวลำพู
หนองคายบึงกาลอุดรธานีสกลนครแล้วก็นครพนม
ส่วนภาคตะวันออก เจ็ด จังหวัดด้วยกันนะคะก็ได้แก่ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา
สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ทุกจังหวัดเลยค่ะ
ทุกจังหวัดเนี่ยภาคใต้หกจังหวัดได้แก่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตู
รวมถึงศูนย์ป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยเขตสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วก็จังหวัดที่มีพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
พร้อมที่จะรับมือฝนตกหนักซึ่งอาจจะทำให้น้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็ดินถล่มซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงอย่างที่ได้พูดมาหมดแล้ว

อืมเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าฆ่าหมาเอาประกัน

กลัวมาก อันนี้น่ากลัวจริง
เอายาความดันให้หมากิน

เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน

ฟังแล้วแบบมันมากเลยเรื่องที่เหมียวเล่าต่อเมื่อกี้นี้

ไม่ค่ะอีกวันหนึ่งหนังสือพิมพ์เขียนว่าดาราคนใช้อยู่ในเหตุการณ์

เลยนะแผ่นดินไหวที่เม็กซิโกค่ะ
แปดจุดศูนย์ อันนี้คือริกเตอร์หรือแมกนิจูด

เดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นแมคนิจูดแล้วเขาไม่เรียกลิเตอร์แล้ว
เขาก็เตือนเลยนะคะว่าให้ระวังซึนามิ
คือในย่านนั้นมีทั้งพายุแล้วดันจะมีไอ้แผ่นดินไหวอีกนะฮะ
ธรณีพิโรธรุนแรงมากทางชายฝั่งภาคใต้ของเม็กซิโก
ใกล้กับชายแดนโกเตมาลาคือข้อนไปทางอเมริกาใต้
คุณเนี่ยมันโยกขนาดนี้เลย
เตือนภัยประกาศว่าให้ระวังซึนามิ
ทั้งเม็กซิโกกูเตมาลาปานามาเอลซาวาดอร์
ให้ระวังคลื่นยักษ์ด้วยนะครับเพราะมันอาจจะ

เมื่อวันที่ แปด กันยายนนี้สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่า
เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่รุนแรงถึงขนาด แปดจุดศูนย์
เขย่าชายฝั่งทางภาคใต้ของประเทศเม็กซิโก
ใกล้ชายแดนของประเทศกัวเตมาลาเมื่อคืนวันพฤหัสที่เจ็ดนะคะก็เมื่อคืนนี้
ตามเวลาท้องถิ่นศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะอยู่ห่างจากเมือง
ทาปาชูล่าทางไปทางตะวันตกราว หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร
ลึกจากผิวดินถึงสามสิบห้ากิโลเมตร
อันเหมือนลึกนะจริงไม่ลึกนะคุณถ้า แปดจุดศูนย์ เนี่ยถือว่าไม่ลึกเลย

ไม่น่าจะวิ่งได้ในรถติดเหมือนประเทศเราเลย
ศูนย์เตือนภัยบอกว่าซึนามินั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ทางชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ
อันนี้อยู่ย่านอเมริกาใต้หมดเลยนะฮะ
ซึ่งอาจจะชิดฝั่งในอีกสามชั่วโมงข้างหน้าหลังจากเหตุ

ตอนนี้เดี๋ยวเราตามต่อไป
ห้าห้าก็เละแล้วนะ ถูกต้อง

ไปทำประกันใช่ไหม วันนี้วันนี้หัวคุณไปไหน

เพิ่งตัดสามแซ่บเสร็จ

ดราม่านักศึกษานะครับเป็นนักศึกษาแพทย์ด้วยนะครับ

นางบอกว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
ก่อนหน้านี้นะพาหมาไปพักที่โรงแรมพอเช็คเอาท์นะครับ

ทำเอาคนในวงการที่รักสุนัขเนี่ยนะฮะ

หลังจากที่มีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กนึงเนี่ยนะครับ

ได้มีการโพสต์แฉนักศึกษาแพทย์นะครับว่า
วางยาฆ่าสุนัขหวังเอาเงินนะครับ

ให้ลงผลชนสูตรว่าไม่พบสาเหตุ
นะครับกับให้ทำใบผลชนสูตรปลอม
ซึ่งเรื่องนี้นะทำให้โลกออนไลน์ต่างวิภาควิจารณ์
ถึงความโหดเยี่ยมของนักศึกษาแพทย์คนดังกล่าวนะครับ
ได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าเป็นภาพคอมเมนต์นะจากชาวเน็ต
ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่อง ราวดังกล่าวนะครับบอกว่านักศึกษา แพทย์รายนี้เนี่ยเคยพักที่โรงแรมของตนเอง โดยพาสุนัขไปด้วยพอตอนเช้านะเช็คเอาท์ออกไปเมื่อตรวจห้องนะครับพบว่าในห้องเนี่ยเต็มไปด้วยฉี่และก็อ้วกของสุนัขทั้งนี้นะ ทางเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันได้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจากข้อมูลที่ชาวเน็ตคอมเมนต์มานั้นนักศึกษาแพทย์คนดังกล่าว ฮัสกี้ ว่า อืม อืม
น่าจะใช้ห้องของโรงแรมเนี่ยเป็นจุดป้อนยาสุนัขนะครับขณะที่ชาวเน็ตบางรายนะครับก็ได้มีการเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะบอกว่าเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกนะครับเรื่องราวคล้ายๆกัน

ก่อนหน้านี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะฮะ
คุณคนนี้ใช้บริษัทของพี่ผมไปส่งแล้วครั้งหนึ่ง
เขาก็ให้ประกันสัตเลี้ยงไว้สี่หมื่นบาทนะครับ
รับจากกรทมส่งไปที่โรงพยาบาลสัตว์ที่โคราช
ที่ผมนำส่งถึงโรงพยาบาลนะฮะ

ก็ผมก็เลยคิดว่าโรงพยาบาล

คืออันนี้คือพูดมาคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ

สมมุติผมผมไม่ศึกษาแพทย์ผมส่งสุนัขโดยการฝากบริษัทของพี่เหมียว
เป็นการขนส่งสิ่งมีชีวิต นะครับไปที่ต่างจังหวัด

เสร็จปุ๊บพี่ส่งใช่ไหมหนุ่มก็ เหมือนกลับไปรอรับหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยต้องมีประกันการเดินทาง

แต่ที่แน่คือนักศึกษาคนนี้เอายาไปให้หมากิน

เนี่ยพี่ดูแลหมาผมไม่ดีจ่ายเงินมาห้าหมื่นค่าประกัน

ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะได้แล้วแต่ว่าเราจะประกันเท่าไหร่
ไปบอกหมอสัตวแพทย์เนี่ยบอกว่า

เป็นลมตายอะไรอย่างนี้ช็อกตาย

ที่คนกินเนี่ยอยู่ในนั้นเป็นสิบเม็ด สีเหลือง ที่มีภาพเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนต้องอัดอย่างแรงเลยนะเพราะ เออน่ากลัวมาก

นี้ต้องต้องตาย อ๋อต้องตายต้องตายก่อนใช่ไหม ตายหลัง
แล้วอะหลังจาก ขนส่งเสร็จจะไม่ได้ ก็ไม่ได้ต้องตายระหว่างต้องตายระหว่างขนส่ง แล้วเขาก็มีการบอกว่าหมาเนี่ย เจ้าของทางฟาร์มหมาก็ อ๋อใช่ใช่ใช่

จากกรณีที่มีคนต้องสงสัยวางยาสุนัขเพื่อเอาประกันนะเบื้องต้นเนี่ย
จิตแพทย์ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่า
คนคนนี้น่าจะมีอาการป่วยค่อนข้างรุนแรง
ตอนนี้ทางแพทย์ที่เกี่ยวข้องกำลังตามตัวอยู่
เรื่องนี้ถึงมหาวิทยาลัยที่ต้นสังกัดของเด็กคนนี้แล้วด้วย
กลัวนะ ต้องตามเรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะเป็นตกไปเป็นแพทย์เนี่ยเดือดร้อนนะ ต้องตามนะเรื่องนี้

ที่ให้โฮมโปรได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านคุณ

ช็อปคุ้มแล้วก็แบบจัดเต็ม
พร้อมโปรโมชั่นช็อปครบ สี่แสนบาท
รับฟรีนะคะทองคำหนักหนึ่งบาท
มูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
รับเครดิตนะเงินคืนสูงสุด สองแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ โอ้
เมื่อช็อปด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ
ตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป
หรือว่าผ่อนทั้งร้าน

กับสถาบันการเงินชั้นนำอีกมากมายนะคะ
ลดทุกแผนกแล้วก็ทุกสาขาทั่วไทย

ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สอง
ครั้งเดียวในรอบปีค่ะ
ถูกต้องนะฮะคือเรียกว่าช่วงฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้

รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดนะฮะสามร้อยบาท
แล้วก็นำส่วนลดที่ได้ใช้ซื้อสินค้าที่โฮมโปร
สาขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะฮะ
ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ
มันจะขึ้นมาที่หน้าจออย่างนี้เลยนะฮะ

ทันใจสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายด้วยท่านผู้ชม
นี่สแกนดูเลยหน้าจอของเราตอนนี้
ขึ้นมาอย่างนี้เลยรีบไปสแกนอย่างด่วนนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าอึ้งภาพหลุดสุดเฉาคาห้องนอน
นักร้องวัยรุ่นชื่อดังปั๊มปั๊ม แล้วก็มีทานถ่ายรูป

อันนี้เป็นคำนามหรือคำกิริยา

ช็อกโกแลตเอาสิกินไหมหนุ่ม

มาดูคริสหอวัง อะไร เอาสักก่อนได้ไหม

ไปใหม่เอาละค่ะ Lucky in Game แต่ว่าไม่ Lucky in Love ซะแล้วนะคะ

เมื่อมีคนตาดีแอบไปเห็นฝ่ายชายไปกับผู้หญิงคนอื่นด้วย
จนโดนเมา หนักว่าเหมือนก็เลิกกันแล้ว
โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วอันนี้ใส่อารมณ์มากไปหรือเปล่า
ก็ใส่ลงแทนคริสนิดหน่อยโอเคนะ คุณพี่คะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะเราก็ไปเจอสาวคริสต์นะ
ก็เลยได้ออกมาถามแล้วก็นางก็เลยได้พูดคุยกันเลยทีเดียวนะคะ
ว่าเรื่องของความรักกับเซนเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องของช่วงพักเบรกโฆษณาค่ะ

ส่วนจะเบรกยาวนั้นแค่ไหนนั้นสาวคิดก็บอกว่าก็ต้องลุ้นเอากันแล้วกันนะคะ

ใช่แน่นอนสิเพราะว่าอนาคตของตนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องถอยออกมาเพื่อที่จะดูว่าความรักของเราเนี่ยสำคัญมากน้อยแค่ไหน
ส่วนการห่างกันเนี่ยนะคะครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยไปสนิทกับสาวอื่นใช่ เปล่า อะ

นางก็บอกนางก็เลยบอกว่าตนก็ไม่แน่ใจค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของเราเนี่ยกับเขาจริงแล้วเนี่ยนะ
ถ้าคนบอกว่าเขาไปสนิทกับสาวอื่นอันนี้ตนก็ไม่รู้เพราะว่า ไม่ได้ตาม

สาวอื่นเขาก็มีภาพออกมาแล้วคุณแม่
ถึงมีภาพจะออกมายังไงฉันก็ไม่ตามฉันก็ไม่เห็นอยากรู้
นอกจากนี้เนี่ยสาวคริสก็ยังเปิดเผยนะคะเรื่องเพื่อนซีกับเจนนี่
เรื่องความรักนี่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นอยู่แล้วนะคะแต่เขาอาจเสียใจหรือว่าติดใจ
เพราะว่าตนเนี่ยไปอยู่กับวุ้นเส้น เยอะไป แต่ว่าก็ไม่อยากที่จะให้เข้าใจผิด
เพราะว่าตนก็ไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวด้วยนะเพราะว่าจะไปแนะนำใครตอนไหน
การที่ตนรู้จักคนใหม่แล้วเจอกันแค่สองสามครั้งเขาก็ไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วนะคะอืม
เราก็เคารพความเป็นส่วนตัวของเพื่อนแต่ละคนส่วนตัวยังไม่ได้เข้ากันไปเคลียร์กับเจนนี่ค่ะนะ
เพราะคิดว่าอยู่ปลายแถวของเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ เลยอยากที่จะให้เขาเนี่ยไปคุยกันเองก่อนไป
รอให้เจนี่เคลียร์กับวุ้นเส้นก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยมาว่ากันโอเค
เรื่องนี้มันช่างยาวเหลือเกิน หลายหลายสิ่งนะเออแบบว่ากระจายออกไปเกี่ยวข้องกับหลายคนมาก
แมนอย่างเราไม่เป็นไรใช่ไหมคะพี่
นี่ใหม่ดาวิกาท่านผู้ชมคะมีคนอยากหน้าเหมือนใหม่ดาวิกาเพราะว่าเป็นสาวที่หน้าเป๊ะมากนะใหม่ดาวิกาเนี่ย
คนที่อยากเหมือนมากจนกระทั่งลงทุนเป็นล้านไปผ่าตัดที่เกาหลีคือสาวลาว
เครื่องหน้าของใหม่เนี่ยเป๊ะเป็นบล็อกพิมพ์นิยมที่ใครก็อยากจะสวยเหมือนใหม่นะคะ
ตอนนี้สาวแท้สาวเทียมประเทศทั้งในและนอกประเทศอยากจะเหมือนเธอ
ที่ที่เป็นมากก็คือสาวลาวมีรูปไหมมีรูปไหม
เธอลงทุนควักกระเป๋าทุ่มเงินล้านเลยนะบิน ไป ผ่าตัด นี่ไง เหมือนไหม อะ
ถึงประเทศเกาหลีให้ออกมาสวยเหมือนใหม่
ล่าสุดนะคะนักข่าวก็ไปเจอใหม่ก็เลยถามว่าเรื่อง นี้รู้หรือยังเป็นไงมั่งต้องไปถามตาล
ที่มีข่าวคนเราเอาเอาหน้าเธอไปเป็นแบบไปทำศัลยกรรม ใหม่อ่านแล้วใหม่ ดีใจมาก ใหม่ ดีใจมากและเป็นกำลังใจให้ค่ะแม่ใหม่เห็นแล้วรู้สึกว่าหนูมีแฝดหรือเปล่าคนนิ่งหรือเปล่าใครอยากจะเหมือนเราเราอุ้ย นี่ทำมาแล้วเหรอ นี่ทำมาแล้วเหรอ ใช่เหรอ
ใจไม่ได้รู้สึกว่าไม่อยากมาให้เหมือนหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็ดีใจแล้วก็ถามนักข่าวพี่ทำไหมคะเดี๋ยวหนูออกตังค์ให้ ใหม่ ใหม่มาออกให้ พี่เถอะ เกาหลี เขาบอกไปไป เกาหลี ไม่ไม่เหมือนนะไม่ เหมือนว่ะ ไม่เหมือนนะ เหมือนคนอื่นอ๋อคนมองว่าเราเป็นไอดอลเรื่องความสวยใหม่ก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมาก อืม เกาหลีเขาบอก อันนี้เขา ไปทำที่ไหนเหรอนี่เขา เกาหลีเหรอ เหมือนหรอวะ ฮะ
มีโอกาสเจอก็ได้เลยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอ้าเรื่องอะไรอ่ะ
เริ่มไปไกลแล้วนะใหม่บอก ไปไกลไกลไกลแล้วค่ะเออ มดดำไปไหนคุณหนุ่มไม่มีคนทะเลาะด้วย อืมเยอะนะ เยอะนะ เยอะนะ เออเออเออ มดดำเขาไปฉลองวันเกิดเมื่อคืนนี้ไง น่าจะรวมไปหลายดอกอะผมดูแล้วคงสลบมาไม่ไหว เออหมายถึงว่ามีคนแบบว่าให้ดอกไม้ไปหลายดอก วันเกิด หนักไปหน่อย อืมเออ ค่ะค่ะ
โดนหนามเหนิมอะไรอย่าง เงี้ย หนาม เกี่ยวแล้วแบบว่าก้นเกินฉีกแล้วไม่รู้ ชอบไปนั่งทับไง ไปนั่งทับดอก กุหลาบไม่หยิบออกก่อนก้นฉีกเลย บ้า ไม่หยิ บไม่หยิบออกก่อน เขาไม่เรียกหนามเลยนะกุหลาบอะ อ้าวคุณหนุ่ม จั่วอะไรไว้เมื่อกี้ ปังจุ๋งจัง โดนหนามไปหลายดอก เอ้าเรื่องอะไรอะ เรื่องนี้นี่นะฮะอึ้งนะฮะภาพหลุดสุดเช้าคาห้องนอน

รู้ค่ะรู้แล้วว่ารักกันมาก

เสร็จกิจกรรมกับแฟนนุ่มหน้าหล่อ
แล้วก็อ้อล้อถ่ายรูปคู่ด้วยกันคาห้องนอน

เพราะภาพลักษณ์ที่พวกเราเห็นนั้น

สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดทางใครทางมัน
หายอยากก็หาใหม่
วัยรุ่นวัยเรียนรักกันให้พองาม
คบกันพอให้ตะมุตะมิบ้างนะฮะทำในหัวใจก็พอแล้ว
ส่งเสริมกันก็ในทางที่ดีด้วยสติปัญญาพาเจริญดีกว่า
ที่จะส่งเสียวกันไปส่งเสียวนะ เสียวกันไปวัน ส่ง
ถ้าภาพหลุดออกไปในวงกว้างมีแต่เสียกับเสียนะจ๊ะคุณน้องขา
อันนี้ข่าวจากที่ไหนฮะ ไทยรัฐใช่ไหม อ่า นะ ไทยรัฐสิ ออนไลน์ ออนไลน์

ผมอ่านได้ให้ฟังอย่างนี้แต่หนุ่มจะไม่ยุ่ง
กลัวจะอยู่ยาก กลัวต้องกลัวต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ ระยะนี้เราต้องไม่ยุ่ง
เป๊กอะเข้าโรงพยาบาลหนักเลยอะเขาเป็นอะไรนะพลัสพลัสอะไรเรียกว่า
ก็ยกเลิกคอนเสิร์ตนะที่ลำปาง

หลังพบเสี่ยงโรคติด
โรคนี้มันเกิดจากอะไรทำงานหนัก

เออใช่คือเม็ดเลือดเม็ดเลือด ขาวน้อยกว่าทำลายตัวเองไป

แล้วเป๊กดูแลตัวเองด้วยนี่ก็อยู่โรงพยาบาลนะ
ต้องขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะวันที่แปดรู้สึกว่าคอนเสิร์ตจะมีวันที่

อยู่โรงพยาบาลท่านผู้ชมที่ซื้อตุ๋งซื้อตัวอะไรไปก็ให้อภัยให้อภัยน้องหน่อย

เจอกันเสาร์อาทิตย์ก็เที่ยวกันให้ชุ่มฉ่ำนะฮะ

ดูอุตุด้วยนะคะ